คุณผู้ชมคะเดี๋ยวจะให้ไปดูภาพการทำแผนประกอบคำรับสารภาพผู้ต้องหารายนี้นะคะ
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในจังหวัดพระนครศรียุธยาผู้ต้องหาเนี่ยอายุสามสิบห้าปี
ชื่อว่าในเอชื่อเล่นอะนะครับคือผู้ต้องหารายเนี้ย
ญาติญาติของผู้เสียหายเขาโกรธแค้นมาก
เพราะไปก่อเหตุล่อลวงเด็กหญิงอายุแค่สิบเอ็ดปี
หลอกให้ขึ้นรถจักรยานยนต์ไปพาไปที่พงหญ้าป่าย่าข้างทาง

จับได้พอนำไปทำแผนโอ้โหญาติญาติเขาโกรธมากค่ะ
เกือบจะถูกรุมประชาธรรมนะคะ
นั่งนี้นั่งเรานั่งมอเตอร์ไซค์มาผู้หญิงซ้อนท้าย เดี๋ยวให้ผมถ่ายรูปหน่อย อ๋อไปอยู่ในร่อง
รถรถรถรถรถ

ไม่ได้

โอ้โฮโอ้โฮ

โอ้โห

ประกอบคำรับสารภาพคดีนี้นะ

ล่วงละเมิดทางเพศอะนี่คือผู้ต้องหานะ
ชื่อว่านายนิรุธเขียวสวัสดิ์อายุสามสิบห้า
ปีชื่อเล่นชื่อในเอนะคะ

ตัวไปไปทำแผนเพราะว่าไปล่วงละเมิด
น้องนกเป็นนามสมมุตินะคะเด็กหญิงอายุสิบเอ็ด

และนำไปทำแผนตรงเนี้ย

ก็คือลานดินหลังประสาทนครหลวง
ตำบลนครหลวงอำเภอนครหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
คนร้ายกำลังทำแผนตอนที่จอดรถจักรยานยนต์
จำลองเหตุการณ์ว่านำตัวน้องนกวัยสิบเอ็ดน้องนกเป็นนามสมมุตินะคะ
เด็กผู้หญิงวัยสิบเอ็ดลงไปที่ป่าย่าข้างทาง
แล้วคุณผู้ชมดูนะคะชาวบ้านกับญาติของน้องนกเนี่ย

ครับ สองร้อยกว่าคนวิ่งฝ่าวงล้อมของเจ้าหน้าที่มาจะมารุมประชาทัณฑ์คนร้ายอะค่ะ
ก็ต้องเนี่ยดันตัวคนร้ายขึ้นรถตู้ไปนะก็ขับออกไปทุลักทุเลแหละ
ท่ามกลางเสียงด่าเสียงตะโกนสาบแช่งนะคะ
หลังจากนั้นก็พาไปจุดที่ทิ้งเสื้อคลุม
ใต้สะพานข้ามแม่น้ำป่าศักดิ์ค่ะ
อีกจุดหนึ่งชาวบ้านก็ตามไปดูกันเยอะมาก
จนก็ต้องรีบนำตัวขึ้นรถเหมือนกันนี่ค่ะ
คือตอนที่นำตัวผู้ต้องหากลับไปที่สภนครหลวงเนี่ยนะคะ ครับ
ก็ยังมีญาติไปดักรอมีอยู่ช่วงหนึ่ง
ญาติของน้องผู้เสียหายอะค่ะพอเห็นหน้าผู้ต้องหาแล้วนะ
โอ้โห ด้วยความโมโห ปรีเข้าไปเลย
ปรีเข้าไปเลยแต่ตำรวจต้องกันเอาไว้นะคะ
มันไม่งั้นจะเป็นคดีซ้อนกันเป็นแบบทำร้ายร่างกายอะไรลักษณะประมาณนี้
ดูสินี่นะคะก็ต้องดันตัวผู้ต้องหาเข้าไป
เข้าไปในโรงพักเดี๋ยวดูบรรยากาศเต็มกันนิดนึงค่ะ

ผู้ต้องหาบอกว่าก่อนเกิดเหตุขี่รถจักรยานยนต์ไปหาญาติของน้องนก ไม่เจอญาติ
เห็นน้องนกอยู่กับยาย วันถัดมาเลยทำทีไปชวนคุยไปตีสนิทกับน้องนก
แล้วก็รู้ว่าน้องนกเนี่ยต้องออกไปตกปลา ตามน้องนกไป ออกอุบายหลอกล่อ
ให้น้องเขาซ้อนรถจักรยานยนต์ไปด้วยกัน แล้วพาน้องเข้าไปพงหญ้าข้างทางเลยค่ะ
แล้วก็ล่วงละเมิดทางเพศ วันนี้ก็ยกมือไหว้
ขอโทษผู้เสียหายขอโทษญาติผู้เสียหาย
ครับ ไม่เคยผิดเนาะ ครับ
อืมแล้วเหตุการณ์วันนั้นมันเป็นยังไงเราเล่าให้ฟังได้ไหม

อยากฝากบอกขอโทษกับ ญาติพี่น้องเขาไหมครับ

ผมขอไปชดใช้กรรมก่อนตามดำเนินคดีตามกฎหมายกันนะครับ
คุณผู้ชมคะคดีนี้เกิดขึ้นสิบเก้ามกราคมที่ผ่านมานะคะ

ภาพนี้ค่ะ บันทึกเหตุการณ์ผู้ต้องหาก็คือในเอเนี่ยนะคะสวมหน้ากากอนามัย ครับ
แล้วจะเห็นว่ามีเด็กผู้หญิงซ้อนท้ายอยู่ด้วย
ก็คือน้องนกผู้เสียหายค่ะน้องนกอายุสิบเอ็ดขวบนะคะ
คือถูกล่อลวงถูกหลอกให้ซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ไป
ตอนที่น้องเขาไปหาปลาคือตามน้องเข้าไปชวนน้องก็ซ้อนท้ายมา
แล้วก็พาน้องเข้าไปล่วงละเมิดทางเพศ
นางสาวไข่เพชรอายุสี่สิบปีซึ่งเป็นเพื่อนบ้านค่ะ
ก็บอกว่าเหมือนกับไปอ้างว่าเนี่ยแม่ให้มารับ
ตอนแรกเนี่ยนางสาวไข่เพชรห้ามเอาไว้นะคะ
ห้ามเอาไว้ไม่ให้น้องไปกับคนร้าย
แต่คนร้ายอ้างชื่อญาติของน้อง
น้องเชื่อค่ะ น้องเชื่อก็ยอมซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์คนร้ายไปด้วย
ไปสักพักหนึ่งน้องผู้เสียหายเนี่ยนะคะ
วิ่งไปบอกลุงที่บ้านอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุไปสามร้อยเมตร
บอกว่าถูกลวงไปข่มขืนแต่หนีออกมาได้
ลุงก็เลยรีบพาน้องไปแจ้งความที่สพนครหลวง
แล้วก็ส่งไปโรงพยาบาลให้แพทย์ตรวจร่างกาย
หลังเกิดเหตุนะคะตำรวจกับชาวบ้านในพื้นที่ก็ช่วยกันตามล่าตัว
จับตัวคนร้ายได้แล้วก็นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพวันนี้
ส่วนประเด็นที่ว่าทำไมคนร้ายคนนี้เนี่ยอ้างชื่อญาติของน้องนก
น้องเขาเชื่อยอมไว้ใจนั่งซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ไปด้วยก็เพราะว่า
ก่อนเกิดเหตุวันหนึ่งคุณผู้ชมคนร้ายเนี่ยเข้าไปที่บ้าน
แล้วทำทีไปคุยกับคุณยายวัยแปดสิบ ไปถามชื่อคนในครอบครัวของน้อง
นี่ไงวางแผนก่อนนะคะ ไปถามชื่อคนในครอบครัวของน้องนก
เพื่อจะนำชื่อไปอ้างกับน้องนกค่ะ พอรู้จักชื่อญาติของน้องเนี่ย
น้องเขาเลยหลงเชื่อไงบอกว่าเออญาติให้มารับ
ลักษณะประมาณนี้อ้างชื่อถูกอะไรถูกน้องเลยยอมไปด้วย
แล้วบอกว่าอารมณ์ชั่ววูบ อ้างแบบนั้นแต่ตัวเองเนี่ยวางแผน
ไปถามชื่อญาติเขาก่อน นี่จงใจวางแผนเลยนะฮะ
ตำรวจบอกว่าก็แกะรอยจากกล้องวงจรปิดนะคะ และสำคัญเลยได้ข้อมูลจากพลเมืองดีค่ะ ครับ
ผู้หญิงอายุสิบเจ็ดนะคะท้องอยู่เจ็ดเดือนเธอบอกว่าสิบเอ็ดมกราคม
ตัวในเอผู้ต้องหามาที่บ้านของเธอ เธออยู่เพียงลำพัง ครับ
บอกเลยว่าในเอดูน่ากลัวมากเธอก็เลยไม่คุยด้วย
ไม่นานในเอออกไปแล้ววกกลับมาอีกครั้งนี้ขี่รถจักรยานยนต์ไปจอดข้างป่า
ถอดกางเกงค่ะและนำอวัยวะเพศออกมาโชว์ กวักมือเรียกเธอ
บอกโชคดีนะมีคนผ่านมาเธอก็เลยไม่เป็นไร
เธอท้องอยู่เจ็ดเดือนนะคะ ผู้ต้องหาทำแบบนี้กับเธอนะคะ โอ้โห
หลังเกิดเหตุก็นำภาพจากกล้องวงจรปิดที่เป็นรูปคนร้าย
แล้วก็ไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันที่สพบังปะหัน
แล้วก็นำรูปของคนร้ายไปแชร์ในโลกโซเชียลว่าเป็นบุคคลอันตราย
จนน้องน้องนกวัยสิบเอ็ดนะคะที่พระนครศรียุธยาเนี่ย
ครับ เขาก็เห็นเห็นภาพที่เธอไปแชร์ในโลกโซเชียล
อืม น้องเขาเลยไปบอกกับตำรวจว่าเนี่ยมันใช่เลย
สุดท้ายตำรวจก็เลยไปจับนี่ค่ะ ก็เลยสรุปเลยว่าโอ้โห
ในเอผู้ต้องหาคนนี้ไม่ใช่อารมณ์ชั่ววูบแล้วก่อเหตุครั้งแรกหรอก
ครับมันก่อเหตุมาแล้วตั้งหลายครั้งนะคะในเอผู้ต้องหาคนนี้เนี่ย
ก่อเหตุเอาไว้ก็คือปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าเคยติดคุกคดียาเสพติด
มีคดีชิงทรัพย์ พ้นโทษออกมาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
แล้วก็มาก่อเหตุคดีอนาจารย์ที่สพบางปะหัน
ยังไม่ทันถูกดำเนินคดีก็มาเนี่ยมาก่อเหตุกับน้องวัยสิบเอ็ดอีกคนนึงนะคะ
ตำรวจก็แจ้งข้อหาในเอพรากเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีไปเสียจากบิดามันดา
กระทำอนาจารย์แก่เด็กอายุไม่เกินสิบสามปีเตรียมนำตัวไปฝากขังดำเนินคดี
ตามกระบวนการของกฎหมายนะคะเพราะว่าไปก่อเหตุโชว์อวัยวะเพศเอาไว้ ครั้งหนึ่งประมาณ
ยังไม่ทันถูกดำเนินคดีก็มาเนี่ยล่วงละเมิดทางเพศเด็กหญิงวัยสิบเอ็ด